คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมได้ดูหนังเรื่องนี้กันหรือยัง
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนคือเป็นข่าวใหญ่ระดับโลก
เขาก็เห็นว่าเหตุการณ์นี้สำคัญก็เลยสร้างเป็นภาพยนตร์เลยนะคะ
กำกับโดยทอมวอลเลอร์เข้าฉายตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
คนไทยก็รอดูนะ ว่าเออจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าฝรั่งเขาได้ลิขสิทธิ์ไป ใช่

มีเทพฝ่าฐานบุกร่องจะบอกให้ช่วยให้ท่านการสู้จากฐานที่ใช้กอะไร
เทพฝ่าไม่อยากให้ใครตายไปตรงเชียม๓ตรงตอนกลายเส้นระเบิด
เราจะประสบความว่าพวกเขาได้รับตัวแรกเรียนที่โต๒จากโต๑๓
วิ่งโดยนักฐานที่จัดการเดิม๑ทีจะทิ้งให้โดยที่จุดขึ้นที่๓
มีทางนี้ทางเถอะ
อันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะ แต่มีคนที่ไปดูมาแล้วเพราะว่าหนังเข้าตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนใช่ค่ะใช่
ซึ่งบางคนเนี่ยเขาไป ไปบอกเล่าเรื่องราวผ่านทางโลกออนไลน์ประมาณว่าโอ้โหสร้างออกมาแล้ว
คนไทยไม่ได้เป็นฮีโร่อะ ใช่เหมือนกับคนไทยโดนตบหน้าจนหน้าชา
ใครอยากหน้าชาลองไปดูสักครึ่งเรื่องก็จะรู้สึกแล้ว
บางคนบอกรวมฉากประทับใจหนังเรื่องนี้นะอย่างเช่นคนไทยไม่ให้แผนที่กับฝรั่ง
แผนที่ถ้ำหลวงอะไรอย่างเงี้ยนะไม่อนุญาตให้คนต่างชาติดำน้ำ
ไม่อนุญาตให้เครื่องสูบน้ำเข้าไปญาติเด็กต้องวิ่งเต้นกันเองอะไรอย่างนี้
จะทำอะไรต้องขออนุญาตแล้วก็ขั้นตอนเยอะเลยขั้นตอนทางราชการอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าหนังเรื่องนี้ไปฉายรอบปฐมทัศน์ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลำปาง
และผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางณตอนนี้ค่ะก็คือผู้ว่าเชียงรายณตอนนั้น
แล้วก็เป็นโอ้โหคนคุมทีมปฏิบัติการช่วยเหลือทีมหมูป่าเนี่ยผู้ว่านโรงศักดิ์โอสธนากรอะ
แต่ว่าท่านทำงานติดพันแบบโอ้โหแล้วทำหน้าที่ได้ดีมากบังเอิญเรื่องนี้ไปปฐมทัศน์ที่ลำปางพอดี
ใช่ค่ะแล้วท่านก็อยู่ลำปางท่านก็เป็นพ่อบ้านเนาะที่ลำปางก็ไปดู
แต่ไปดูเสร็จท่านก็ไม่ประทับใจไงท่านก็คุยกับภูมิกับอะ

ความสำเร็จเรื่องอื่นๆเนี่ยมันหายไปจากบทไม่มีการ refer ถึงแล้วเขาแล้วเครดิตเขาหายไปไหน แต่คนก็ชี้เลยว่าเฮ้ย The Cave ไม่มีนี่ไม่มีนั่นจริงๆแล้วอะเราแค่เป็นหนึ่งในหลาย เรื่อง ใช่ใช่ แต่เวลา present ออกไปมันควรจะออกมาในมุมที่ว่าเอ่อเป็นโฟกัสของ หนึ่งในทีมกู้ภัยที่เอ่อ ชีวิตที่เขาลำบากหรือ
คือสิ่งที่ผู้ว่านโรงศักดิ์ไม่ค่อยสบายใจในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
ก็คือบางส่วนเนี่ยไม่ตรงกับความจริง
และภาพยนตร์เรื่องนี้ควรจะสร้างความสามัคคีให้กับคนทั่วโลก
ผู้กำกับก็พยายามจะอธิบายว่า
แก่นของเรื่องตั้งใจจะนำเสนอให้เห็นการทำงานของทีมกู้ภัย
จิมวอร์นี่นักดำน้ำชาวเบลเยี่ยม
แต่ท่านผู้ว่านโรงศักดิ์บอกว่าก็ผมบัญชาการเหตุการณ์นะตอนนั้นนะมันเกิดเหตุอะ
อยากจะให้บอกว่าคือทุกคนมีความสำคัญหมด
ไม่ใช่เฉพาะนักดำน้ำชาวเบนเยี่ยมหรือใครคนใดคนหนึ่ง
คือทุกคนสำคัญทุกคนเป็นวีระบุรุษอันนี้คือปัญหาอันนี้คือสิ่งที่มันไม่มีอยู่ในหนัง
ทำไมไม่แสดงให้เห็นว่าทุกคนสำคัญหมดล่ะมันคือความสามัคคีกันล่ะ
และอีกหนึ่งประเด็นที่ท่านผู้ว่านโรงศักดิ์บอกว่าเสียใจเลยอันนี้
ไม่ใช่แค่ไม่สบายใจนะอันนี้คือเสียใจเลย
ก็คือเหมือนกับเป็นการล้อเลียนระบบราชการไทยด้วยค่ะ
การที่มีความคลื้นเคง ขั้นตอนของการเครียดบ้าง
แต่มุกต่างที่เกิดเหตุในเรื่องภาพยนตร์
จะเป็นมุกเกี่ยวกับความไม่พร้อม
ความไม่สมบูรณ์ของระบบราชการไทย

ถ้าท่านเก่งท่านกลับไปเก่งที่นครนครปฐมเลย

ผมรออยู่ก็ไม่มีราชการไหนหาอุปกรณ์ให้
หรือบทหนึ่งน้องหน้าตาสะสวยบอกกับว่า

ซึ่งในหน้างานไม่มีจริงอย่างนี้
ในหน้างานทุกคนเครียดหมด
ทางกู้ภัยที่มีส่วนร่วมในการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิต
ก็เข้าใจว่ามันก็เป็นหนังอะเนาะเป็น
ผู้กำกับเขาอยากจะนำเสนอมุมของนักดำน้ำชาวต่างชาติ
แต่ก็อยากจะให้เห็นมุมอื่นด้วย
มุมของความร่วมมือกันของคนไทยอะค่ะ
ถ้าเขาจะเอาเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ
อยากจะให้หนังเนี่ยเน้นเน้นมาทาง
ให้เห็นความร่วมมือแล้วก็เห็นเขาเรียกพลังของคนไทยครับ
ที่ว่าไปช่วยกันเนาะแล้วก็ส่วนของทางฝรั่งเนี่ย
เขามีใจมาช่วยแต่ว่า หนังอาจจะไปโฟกัส ผิดจุด
หรือว่าเนื้อหาผิดเพี้ยนไปหน่อยครับ
พอมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาแบบนี้นะครับ
ที่เป็นแฟนเพจของตัวเองนะฮะเนี่ยครับท่านผู้ชม
เขาบอกว่าเขาขอโต้แย้งผู้ว่านโรงศักดิ์
นะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโดยระบุว่า
เมื่อคืนผมไปงานเปิดตัวหนังที่ลำปาง
มีโอกาสได้พบกับท่านผู้ว่านโรงศักดิ์ผู้อำนวยการ
ศูนย์ในครั้งกู้ภัยถ้ำหลวง ท่านก็บอกว่า
หนังของผมเนี่ยคือทอมวอลเลอร์เนี่ยเขาใช้คำว่า
ท่านด่าหนังผมให้ฟังว่าเป็นหนังที่ไม่เป็นความจริง
ดูจากหนังแล้วไม่ควรเรียกว่าเป็นภาพยนตร์

ถ้าจะสร้างแบบนี้อย่าไปใช้คำว่าสร้างจากเรื่องจริง

แต่ขอชี้แจงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
มันเป็นเรื่องของภาพยนตร์
แล้วคำพูดของท่านที่ออกมาเนี่ย
ท่านก็ได้นั่งดูอยู่แค่สามนาทีเท่านั้น
ทอมวอลเลอร์เขาออกมาบอกว่าแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้คุยกับฮีโร่ตอนที่ไปช่วยที่ถ้ำหลวงนะฮะทีมหนึ่งนะฮะ
คือทีมของสมาคมน้ำบาดานไทย
คุณสุรทินชัยชมพูหรือว่าพี่ขวัญเราโทรศัพท์ไปหานะครับ
คือผมก็ยังไม่ได้ดูผมก็ไม่กล้าวิภาควิจารณ์

แต่ว่าพี่สุรทินเนี่ยพี่ขวัญเขาไปดูมาแล้ว
บอกว่าดูเสร็จแล้วบอกว่าต้องขอบอกเลยว่าน้อยใจ
น้อยใจทีมงานที่ตั้งใจไปช่วยไปทำงานกัน

แต่กลับมีการ ถูกกล่าวหาว่ามาทำดีเอาหน้า ที่มีกระแสดราม่าของภาพยนตร์เนี่ย
นายสุรทินบอกว่า ถูกแล้ว

ถูกจับผมไม่ได้ไปดูนะเพราะว่าหนึ่งผมเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจพูดตรงๆว่าไม่ชอบเลยอะ ไม่ชอบเพราะไปดูปุ๊บแล้วมันมันเกิดอารมณ์อะ หนึ่ง ไม่ชอบหนังหรือสารคดีที่ออกมาคือหนึ่งมันเบือนหมดไม่ชอบอะไรคะ
ก็เอาเป็นว่าทีแรกตอนหนังเข้าฉายตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนใช่ไหม

ใช่ ผมยังคุยกับเข็มสอนเลยเอาเข้าเลยเหรอ
ตอนนี้ดังแล้ว แล้ว คงจะต้องไปดูซะหน่อยละ
ที่เหลือก็แล้วแต่มุมมอง เป็นอย่างที่เขาวิจารณ์หรือเปล่านะครับ